คุณผู้ชมฮะพาไปชิมอาหารร้านนี้
เขาบอกว่าเป็นเมนูจากใบกัญชาร้านแรกของระยอง

หลังจากที่ร้านเปิดบริการเพียงหนึ่งวัน
แล้วก็ชูเมนูเด็ดหลากหลายเกี่ยวกับใบกัญชา
ปรากฏว่านี่ครับคนเข้าไปสนใจกันมาก

ก็ต้องเข้าไปตรวจสอบที่มาของใบกัญชาเหล่านี้
ถูกต้อง ว่ามีใบอนุญาตถูกต้องหรือเปล่า

คือจริงมีลูกค้าอยู่ที่ร้านกำลังอารมณ์ดีกำลังเฮฮาเลย

คือก่อนหน้านี้มันมีเมนูกัญชาจากทางของอภัยภูเบศนะ
แต่นั่นเขาเป็นหน่วยงานโดยตรงในการที่ได้รับพิจารณา

เรายังไม่เห็นร้านที่มันเป็นร้านรายย่อยแบบนี้
มาเปิดแบบให้บริการแล้วก็มีเมนูทำจากกัญชา
พอร้านนี้มีเจ้าหน้าที่ก็ต้องลงไปตรวจสิ
ได้โปรโมทการเปิดขายเมนูอาหารที่มีส่วนผสมหลักเป็นใบกัญชา

เพราะว่าชาวสังคมออนไลน์ก็พากันแชร์พากันคอมเมนต์
บางคนก็มีคำถามว่าเอามาทำอาหารได้แล้วเหรอ

แล้วก็บางคนก็บอกว่าอยากจะชิมนะครับ
จนร้านเนี่ยต้องเปิดขายเมนูจากกัญชาก่อนกำหนดการเดิมนะฮะ
จริงกำหนดการจะเปิดขายเมนูกัญชา
คือเมื่อวานนี้ สิบเจ็ด กุมภาแต่ทีนี้เปิดก่อนหนึ่งวัน

ด้านของนายนบพรชูศรีรักเจ้าของร้านก็เปิดเผยนะครับ
เดิมทีร้านก็เปิดขายอาหารแล้วก็เครื่องดื่มทั่วไป
โดยเน้นอาหารคลีนอาหารเพื่อสุขภาพ
ส่วนเมนูกัญชาถือว่าเป็นเมนูที่แปลกใหม่
คิดว่าทำแล้วน่าจะดีเพราะว่าเคยดูที่เมืองนอก

ก็เลยคิดว่าถ้าบ้านเรามีมันก็คงจะดี
สำหรับคนที่ชื่นชอบเมนูกัญชา
เพราะต่อไปก็จะมีชาที่สกัดจากกัญชาอีก
มีขนมเค้กสกัดจากกัญชา
จะเป็นเมนูที่จะตามมาเร็วนี้
ก่อนที่จะเปิดขายก็ทดลองปรุงในเมนูต่าง
ลองชิมจนได้สูตรที่ลงตัวก็เริ่มโพสต์ไป
ปรากฏว่าโอ้โหในโพสต์ในโซเชียล

แล้วก็ตอนแรกตั้งใจจะเปิดขาย สิบเจ็ด กุมภาพันธ์

ก็เลยต้องรีบเตรียมวัตถุดิบ
แล้วก็มาเปิดขายในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
ทางร้านบอกแบบนี้คุณ
กัญชาที่นำมาใช้เป็นกัญชาออร์แกนิค

ทางร้านจะเน้นใส่เพียง สองถึงสาม ใบต่อเมนูเท่านั้น
ส่วนราคาก็จะเริ่มจาก แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ
ทีนี้ฮะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่ายังไง
ด้านของเพศรัชกรวีรศักดิ์เจียมอนุกูลกิจ
ซึ่งเป็นรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดระยอง
ก็บอกนะฮะบอกว่าหลังจากมีกระแส
การนำใบกัญชามาผสมในอาหารจำหน่ายให้กับลูกค้า
ตามร้านค้าโดยเฉพาะร้านค้าบ้านตุลเนี่ยนะฮะ
ก็ทางสาธารณสุขจังหวัดพร้อมฝ่ายปกครอง
และเจ้าหน้าที่ตำรวจและปปศปราบปรามยาเสพติด
ก็เข้าไปตรวจสอบที่มาของใบกัญชา
พบว่าทางร้านมีใบอนุญาตจากแหล่งที่ได้รับการอนุญาต

เจ้าหน้าที่ได้ให้คำแนะนำกับทางร้านไปเหมือนกัน
เรื่องการติดตามสอบถามอาการของลูกค้าด้วยนะคุณนะ

ใช่ว่าหลังจากรับประทานอาหารไปแล้วรู้สึกอย่างไร
และร้านค้าเนี่ยต้องจำกัดเรื่องของปริมาณใบกัญชาที่ใช้ในเมนูแต่ละ
เมนูอย่างเคร่งครัดเข้มงวด
ใช่คือจะใส่แบบโอ้ยเต็มที่เลยเป็นสิบสิบใบนี่ไม่ได้นะ
ลูกค้าขอพี่เพิ่มให้หน่อยได้ไหม

เมนูบางเมนูแค่ใบเดียว
เมนูบางเมนู สองถึงสาม ใบได้
และควรจำกัดจำนวนคนที่เข้ามาที่ร้านด้วย
อันนี้ก็ป้องกันโควิดสิบเก้าด้วยนะฮะ
ศึกษาให้ดีนะฮะว่าใบกัญชาที่ท่านนำมาใช้เนี่ย
ท่านนำมาใช้อย่างถูกกฎหมายหรือเปล่า